ส่าห์เอาของมีค่าใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วนะ
คุณนึกภาพออกใช่ไหมกระเป๋าสะพายผู้หญิง

ทีนี้ค่ะเธอเข้าไปในร้านทำผมตั้งกระเป๋าเอาไว้ที่เก้าอี้

ใช่ ดูผมให้หน่อยเนี่ยผมมันอย่างนี้มันเสียนะคะอย่างนี้เหรอ?
อยากจะมาใดผมอยากจะมาสระผมอยากจะมาเล็มปลายผมค่ะ
นั่งรอก่อนละกันแล้วจังหวะนั้น
นี่ โอ้โห หน้า นี่นี่เห็นไหม เนี่ย
หน้าก็มองทางคนทำผมไปด้วยนะ
เดี๋ยวมาทำผมแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วไปเลยค่ะ
ทำมาส่องกระจกอีกนะ เออนี่ดูสิ คนของร้านก็ยังมาสางผมให้ดูเลยใช่ คือ ดูสิเนี่ย
บอกว่า นี่ผมมันก็มีเสียนิดหน่อยนะคะคุณลูกค้าลูกค้าขา เออ

ขอไปขยับรถแป๊บเดียว แต่จังหวะนี้แหละออกไปเลยค่ะโอ้โฮ
ผู้เสียหายนะคุณกี้เราขอเรียกอย่างนี้ละกันค่ะ
เมื่อเที่ยงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปทำผมที่ร้านนี้แหละ
อยู่แถวบางบ่อสมุทรปราการ แล้วเธอเอากระเป๋าตั้งเอาไว้ไงครับ
แล้วก็กะว่ามันอยู่ในร้านแล้วอะคุณเอาไปสระผมมาใดผมมาตัดผมมาเล็มผม ครับ
แล้วไม่คิดไงว่าจะมีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามา
แล้วก็ทำทีทำท่ามาถามพวกเรทราคาค่าทำผม

ใช่ค่ะจังหวะนั้นที่คุณกี้นะจะจ่ายตังค์
จ่ายตังค์เสร็จแล้วเอ้ยเอ้าพอมาดูปุ๊บกระเป๋าตังค์หายไปไหนอะ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะฉันว่ากระเป๋าตังค์นี่อยู่ในร้านนะ
ขอเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยเห็นภาพแบบนี้นี่แหละค่ะ
ตอนนี้คุณกี้นี่ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางบ่อนะคะ
ถามว่าคุณกี้อะไรบ้างในกระเป๋าตังฟ้า
คุณกี้บอกว่าหุยบัตรประชาชนสิ
ใบขับขี่แล้วก็ทั้งใบขับขี่รถยนต์
ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เงินสดไม่ได้เยอะประมาณสี่ร้อยบาท
แต่อยากฝากเตือนนะถ้าเกิดเข้าไปที่ร้านเสริมสวยต้องระวัง
กลายเป็นว่าระวัง กระเป๋าไม่ได้เลยคุณผู้ชมหนึ่งนาที
ต้องพกกระเป๋าติดตัวอาจจะไปนอนเตียงสระใช่ไหม
เอาไปด้วยกอดกระเป๋าไว้แน่นเลย
กลัวเหลือเกินค่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ภาพจากกล้อง ในร้านเนี่ยเห็นภาพชัดนะคุยอะไรด้วย
เมื่อกี้มีภาพนิ่งด้วยฝากตำรวจที่สภบางบ่อนะคะ
ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ